ทุกผู้ชมครับดูเหตุการณ์นี้หน่อยนะครับ

เขาตามไปง้ออดีตภรรยา

ไปถึงเนี่ยเข้าไม่ได้พังประตูเข้าไป
อดีตภรรยาอยู่กับคนรักใหม่

แล้วก็ชายคนรักใหม่จนบาดเจ็บนะฮะ
สุดท้ายถูกจับกลุ่มตัวไว้ได้นะครับ
นี่ทางกู้ภัยไปช่วยเหลือคนเจ็บกันนะฮะ
เป็นหอพักในพื้นที่ตะบนดอนหัวล่อ

เหตุการณ์เกิดขึ้นกลางดึกคืนที่ผ่านมาครับ

หลังได้รับแจ้งเหตุว่ามีคนถูกทำร้ายบาดเจ็บอยู่นะครับ

ถูกแทงเข้าท้องอาการสาหัสนะครับ

ถูกแทงเข้าไหล่ซ้ายบาดเจ็บเหมือนกัน

ตั้งใจฟังว่าเอ๊ะใครทะเลาะกันอยู่ห้องไหน

วิ่งออกมาร้องขอความช่วยเหลือ

ยึดของกลางเป็นมีดปอกผลไม้
ที่ใช้ก่อเหตุได้เล่มหนึ่งนะฮะ

ภูมิกับการสพดอนหัวล่อ

บอกว่าจากการสอบปากคำเบื้องต้น

เขาอ้างว่าเขาเคยอยู่กินกับ
ฝ่ายหญิงสาวคนเจ็บได้สองปี

แล้วก็หนีมาเช่าห้องพักอยู่ที่ห้องที่

คือนายพัฒนายุบอกว่าเขาไม่ยอมเลิก

เขาก็โมโหก็เลยคว้ามีดปลอบ

แล้วก็แทงใส่ชายคนใหม่

นี่ก็ถูกแจ้งข้อหาไปนะครับท่านผู้ชมครับ

ส่วนเรื่องของความผิดเพิ่มเติม
เดี๋ยวต้องสอบสวนขยายผลกันต่อไป

โอ้โหตอนนี้เธอสาหัสน่าสงสารมาก
ถูกแทงเข้าท้องเลยนะฮะ